เป็นข่าวของฮีโร่ขวัญใจชาวอุบลนะคะพี่บินบรรลือฤทธิ์นั่นเอง
ตอนนี้นอกจากจะเป็นขวัญใจชาวอุบลแล้วยกให้อีกหนึ่งตำแหน่งเลยนะคะ
นั่นก็คือขวัญใจสายเสี่ยงโชคไปด้วยค่ะเพราะอย่างที่รู้รู้กันเนาะ
ใกล้วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลแล้วหนึ่งตุลาคมใกล้เข้ามาทุกที
งวดนี้ค่ะหลายคนก็เลยพยายามตามหาเลขเด็ดจากคนดังในวงการบันเทิง
และหนึ่งในนั้นชาวเน็ตเขายกให้เลย
ลงพื้นที่ช่วงน้ำท่วมด้วยนะคะนี่เลขก็ไปส่องกันมาแล้วบนเสื้อพี่เขา เออค่ะ
เสื้อบนอกพี่บินนะคะเลขบนอกพี่บินค่ะหนึ่งสี่เจ็ดนั่นเองนะคะ
ส่วนเลขที่เสื้อบนอกของพี่เอกพันธ์คือเลขเจ็ดกับเลขเก้านั่นเองนะจ๊ะ
ก็ถือว่าเป็นสีสันก่อนวันเสี่ยงโชค
คุณผู้ชมดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะจ๊
เออนะคะ
อ่านะคะก็ขำๆเนาะข่าวแรกวันนี้แล้วกันนะคะ